ทีนี้มาดูเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อลินนะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยทางออยประกาศไว้แล้ว
ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อนี้มีสารต้องห้าม
เป็นอันตรายต่อร่างกายอยู่สองชนิด
ชนิดแรกก็เป็นลักษณะของยาถ่าย
ชนิดที่สองก็เป็นลักษณะของยากดประสาท
ทำให้ไม่หิวผลข้างเคียงมันเยอะมาก
แล้วก็มีคนเสียชีวิตสี่คน
ก่อนเสียชีวิตกินยาลดความอ้วนยี่ห้อลินเข้าไปด้วย
ทีนี้ก็ต้องมีการขยายผลตรวจสอบ
ทางตำรวจบอกว่าจะเอาผิดเจ้าของผลิตภัณฑ์ยี่ห้อลินนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงงานผลิตด้วยค่ะ
ทั้งที่ปฐุมธานีทั้งที่ชนบุรีมีของกลางเยอะมาก
มูลค่ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบที่มาแบบ
ขุดรากถอนโคนนะคะ ใช่เพราะว่าส่วนผสมที่มันส่งผลอันตรายต่อร่างกาย เอาอย่างนั้นเลยนะ
ตัวที่มันกดประสาททำให้ไม่หิวอะคุณภาคภูมิ ครับ
เขาไม่ให้นำเข้ามาในประเทศไงแปลว่าคุณไปเอาเข้ามาเนี่ยมาผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้ทำให้คนเขาได้รับอันตรายนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อลินเขามี
มีกล่องสีดำเนี่ยค่ะตอนลงพื้นที่ไปตำรวจก็ไปเจอ หนึ่งพัน กล่อง
กล่องสีขาวเนี่ย สามพัน กล่อง
คือแผงหนึ่งเขามีสิบแคปซูล

แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่บรรจุในซองสีแดง
ไม่แสดงสลากฉลากด้วยนะคะ อีกสองร้อยซองครับ
ผลิตภัณฑ์ผงสีน้ำตาลอ่อน
ยังไม่ได้บรรจุในบรรจุพันธุ์อีกหกถุง
น้ำหนักรวมสองร้อยสี่สิบกิโลกรัม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นของกลาง
ที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบตรวจยึดได้
หลังไปตรวจค้นบริษัทเอกอัครินจำกัด
อยู่ที่ชนบุรีค่ะครับนางสาวพิมรพัฒน์เอกอัคริน
เป็นเจ้าของนะคะบริษัทนี้เนี่ยเขาเปิดเป็นร้าน
จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยี่ห้อลินแล้วก็เป็นสถานที่ผลิต
ก่อนนำออกจำหน่าย รวมถึงบริษัท
ที่นี่เนี่ยเป็นโรงงานบรรจุค่ะเขาก็มีของกลางเนี่ย
หกหมื่นสองพัน กล่องมูลค่ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท
จากการลงพื้นที่ไปสองที่นี้ค่ะ หกหมื่นสองพันกล่องเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ถ้ามันหลุดไปถึงคนที่เขากินนะ
ใช่ค่ะแล้วมันจะอันตรายขนาดไหนคะเนี่ย
ผมอยากรู้ว่ากล่องละเท่าไหร่ท่านที่เคยซื้อนะฮะ
จะเป็นต้นทางเลยเป็นขายส่งหรือว่าทางสุดท้ายที่เป็นคนซื้อมาทานเนี่ย
ลองบอกเราหน่อยเราอยากจะรู้ว่าผมอยากรู้ว่ากล่องละเท่าไหร่
แล้วถ้ากินต้องกินทุกวันทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย
ต้องเสียเงินเดือนละเท่าไหร่ เนี่ยตำรวจก็บอกแล้วว่า
ใครมีผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้อยู่ในมือหยุดกินนะคะหยุดกินทันทีนะคะ
ส่วนใครที่มีอยู่ในฐานะคนขาย
พบตำรวจนะคะเพราะว่าเขาจะเอาผิดหมดเลย

ทีนี้เนี่ยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็พร้อมด้วยทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาท่านก็บอกว่า
หลังจากที่ออยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
เขาตรวจพบสารต้องห้ามในผลิตภัณฑ์นี้

ผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนเขามีพฤติกรรมการกินผลิตภัณฑ์
เสริมอาหารเหมือนกัน อาการก่อนเสียชีวิตคล้ายกัน เนี่ยค่ะเขาจะมีการเปิดเผยรายละเอียดต่างๆให้เร็วที่สุดนะคะ เนี่ยภายในสิบวันช้าสุดสี่สิบห้าวันจะรู้แล้ว อืม
เพราะว่าท่านผอบตรบอกเลยว่ามันอันตรายมาก

สักเนี่ยสี่สัปดาห์มาแล้ว

เพราะว่าญาติของคนที่เสียชีวิต

ใช่ส่วนใหญ่จะประมาณนี้สี่สัปดาห์จะเริ่มมีอาการ
ใจสั่นเนี่ยค่ะก็เสียชีวิตภาวะหัวใจล้มเหลวอย่างนี้ค่ะ

ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้นะคะอย่างที่เคยรายงานไป

เขานำเครื่องหมายฮันล้านน้ำปลายี่ห้อหนึ่งมาสวมนะคะ

หลังจากนี้ต้องรอผลการตรวจสอบผลิตภัณฑ์จากทางออย.
ถึงจะสามารถเอาผิดและแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของบริษัทได้
ตอนนี้กำชับเลยต้องติดตามขบวนการนำเข้ายาอันตรายมาในเมืองไทย
แล้วก็จะขุดรากถอนโคนทั้งหมด
เพราะว่ามันอันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดตำรวจจะแจ้งข้อหาตามพระราชบัญญัติอาหาร
ผลิตนำเข้าเพื่อจำหน่ายซึ่งอาหารปลอม
โทษจำคุกก็ตั้งแต่หกเดือนไปจนถึงสิบปีหนักสุดนี่สิบปีนะคะ
และปรับ ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาท
แล้วก็มีข้อหาแสดงฉลากไม่ถูกต้องปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทด้วยค่ะ
ตอนนี้ต้องรอผลตรวจจากทางออยเพิ่มเติมก่อนถึงจะแจ้งข้อหาได้
แต่เอาเป็นว่ามันชัดเจนแล้วใครที่ซื้อมากินแล้วยังมีของอยู่
หยุดไม่ต้องกิน ใครที่เป็นตัวแทนจำหน่าย ทันทีค่ะ
ไปพบตำรวจในพื้นที่ของท่านไม่ต้องเดินทางมาที่กรุงเทพนะ
เดี๋ยวเขาส่งสำนวนมาให้ไปพบเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะประจับกลุ่มอะไรนะ

ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเออผมก็ซื้อมาก็ไม่รู้ว่าเขาผิดกฎหมาย
ใช่บางทีพอเอามาแล้วขายก็ไม่ได้แล้วยังไงก็ไม่ได้แล้วไม่รู้จะทำไงต่อ
เอาไปให้ตำรวจเลยบอกเนี่ยผมมีเท่านี้ขอยืนยันความบริสุทธิ์
ว่าขายไปโดยที่ไม่รู้จริงว่าเขาทำแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปเจอตัวแทนจำหน่ายลินท่านหนึ่งนะฮะ
เขาก็ให้ข้อมูลกับเราเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยได้เปิดเผยกับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าเพิ่งสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ไม่ถึงเดือนนะคุณเขียนมาสอน
รับมาหนึ่งร้อยกล่องเพื่อจะ ทดลองทานเองด้วย แล้วก็ให้ญาติญาติลองทานด้วย
แต่พอทานเข้าไปแล้วปรากฏว่ามีอาการเหนื่อยง่ายแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกเหงื่อออกมากแล้วก็ใจสั่น
ตอนแรกเธอคิดว่าเออสงสัยเป็นเพราะร่างกายเราเองมั้ง คงจะดื่มน้ำน้อยไปหรือเปล่าอืม
เพราะว่าพวกอาหารเสริมประเภทนี้เนี่ยเท่าที่รู้มาคือต้องทานควบคู่กับน้ำต้องดื่มน้ำเยอะถึงจะเห็นผลดี
มาเกือบหนึ่งเดือนเริ่มมีกระแสข่าวมาว่าตัวยาไม่ปลอดภัยมีสารอันตราย
บรรดาตัวแทนเขาจะมีกรุ๊ปไลน์กันนะพวกตัวแทนเนี่ยนะอยู่ในกลุ่มในข่ายอะไรของเขาเป็นแม่ขายลูกข่ายเนี่ย
ก็เริ่มถามแล้วเอ๊ะข่าวที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรยังไงแต่แม่ทีม ก็ยังออกมาปกป้องบริษัทว่ากำลังถูกโจมตีจากผู้ไม่หวังดี
กระทั่งวันนั้นนั่นแหละที่มีแถลงการจากออยออกมาแล้วมีข่าวว่ามีคนตายจากการกิน
แม่ทีมก็เลยบอกให้ตัวแทนทุกคนว่าหยุดขายก่อนแล้วก็บอกลูกค้าทุกคนที่ซื้อไปให้หยุดทานด้วย
แต่ตัวแทนจำหน่าย ที่เขาบอกกับเราเนี่ยบอกว่าแม้จะบอกให้หยุดขายบอกให้คนที่ซื้อไปหยุดทานแล้ว
แต่ทางบริษัทไม่เคยชี้แจงเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรอะไรยังไงแล้วสินค้าที่เขารับกันมาเนี่ยจะส่งคืนได้ไหม อืม
จนกระทั่งมีหนังสือให้ส่งสินค้าแจ้งมายังตัวแทนต่างๆบอกว่าให้เอาสินค้ามาคืนบริษัทภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ก็คือพรุ่งนี้ ค่ะ
แต่ในหนังสือเนี่ยไม่ได้ระบุอะไรชัดเจนไว้เลยนะ โดยที่ไม่บอกด้วยว่าถ้าเอามาคืนเนี่ยจะต้องถูกหักเงินร้อยละสี่สิบ เท่ากับว่าตัวแทน แทบจะขาดทุนกันหมดเลยอะ
เราก็โมโหอยู่เหมือนกันว่าคือประมาณว่าข่าวออกมาขนาดนี้แล้วเขายังแถไปได้อีก
ไม่มีการรับผิดชอบอะไรเลย
ถ้าจะคืนของคือหักหักเกี่ยวกับของแถมแล้วค่ะค่าทองแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืนทองแล้วจะต้องหักอีกสี่สิบ
ซึ่งเราก็ว่าบริษัทไม่แฟร์เลย
ซึ่งข่าวก็ออกมาแล้วนะตอนนั้น
แต่บริษัทก็ยังจะหักเปอร์เซ็นต์อยู่
ตัวไหนที่ไม่ได้ออกข่าวไม่ได้มีปัญหาคืนไม่ได้
นี่ไงตัวแทนเขาก็ หนักใจเหมือนกันนะ
จะยังไงต่อดีเขาก็เลยฝากถึงบริษัทว่าอย่าลอยแพร่ตัวแทนนะ
แม่ทีมเนี่ยก็ต้องออกมารับผิดชอบนะ
แล้วก็มาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย
ตัวเธอเองก็บอกว่าแสดงความเสียใจต่อลูกค้าและคนที่เสียชีวิตด้วยนะคะ

รับมาขายก็เห็นมีเลขออยเขาก็ขายไปอะค่ะ
ตัวแทนก็เสียใจที่แบบเหมือนเราก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่รู้ว่าเขาใส่ตัวยาลงไป แบบนี้ค่ะ
ถ้าเรารู้คือถ้าพวกเรารู้เราก็จะไม่ไม่เชียร์ลูกค้าให้ให้กินตัวนี้
อยากให้บริษัทมีความรับผิดชอบมีจัญญบัน
คือ อย่าคิดว่า เอาแต่เงินฆ่าผู้อื่น
โดยช้าบางทีบางทีอาจจะไม่ช้าด้วยค่ะอาจจะแบบว่าเร็ว
คือเขาไม่สนใจกับการที่แบบว่าใครจะเจ็บจะป่วยจะตาย
คือขอให้เขามีจัญญาบันนิดนึงก่อนที่จะทำอะไรออกมาขายสู่ท้องตลาด
ก็เอาของไปให้ตำรวจนะฮะแจ้งความเป็นหลักฐานไว้เพื่อเรียกค่าเสียหายคืนกันแล้วกัน

ค่ะ มีคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกราคาอยู่เหมือนกันบอกกล่องละ สองร้อยเก้าสิบ ได้นะครับ เออ